อุบัติเหตุบนท้องถนนคุณผู้ชมค่ะ
แยกดงบังที่จังหวัดปราจีนบุรี

กดงบังก็คือแยกดงบังนะคะ
แต่ว่าคนเรียกกันว่าแยกดงบังร้อยศพไปแล้ว
เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะจริงนะคะ
รถบรรทุกพ่วงชนกับรถแวนต่างฝ่าย

คือแยกนี้นะคุณวรพรผมหลับตาแล้วนึกภาพนี้ออกเลย

ใช่ค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะจริง

จริงเอาจริงอีกไม่นานเขากำลังจะไปติดไฟแดงแล้ว
เพราะมีรายงานบอกว่ารัฐมนตรีคมนาคมกำลังจะลงไป
เขาก็จะติดในอีกไม่กี่วันแล้วแต่ว่าเนี่ย
ฉิวเฉียดก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้อีก
จะสังเกตอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมมันไม่มีมันไม่มีไฟสัญญาณอะ
เพราะฉะนั้นเป็นสี่แยกต่างฝ่ายต่างก็ไป
ต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าไปได้
แล้วเนี่ยค่ะชนอัดกันกลางแยกเลยนะคะ
แวนก็จะข้ามสี่แยกรถพ่วงก็วิ่งมาพอดี
ก็เจอกันตรงกลางอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ตอนสิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้นะคะ

ตัวรถเก๋งเนี่ยก็มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงนะคะ
ติดอยู่ในรถด้วยหนึ่งรายต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
เจ้าพระยาอภัยภูเบศดูสภาพคุณผู้ชม
โอ้ข้างหน้านี่ยับโอ้โหเละเลยนะคะ
แล้วก็รถพ่วงยี่สิบสองล้อเนี่ยมีนายสุพศชมพูนุษย์

ก็เล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าขับรถพ่วงเปล่ามาถึงตรงนี้

ก็พุ่งข้ามถนนมาด้วยความเร็วหลบไม่ทัน
ก็เลยชนเข้ากลางลำเลยค่ะ

เส้นดงบังเส้นสามสิบสามตัดใหม่ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุรายวันค่ะ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนเสียชีวิต

แล้วรถมันวิ่งมาด้วยความเร็วทุกจุดเลย
รถใหญ่ก็มีนะคะอยากจะได้ไฟแดงสัญญาณไฟ
จะได้ลดอุบัติเหตุแต่ก็นานสองนานนะ
ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาติดตั้งจนเขาตั้งชื่อไปแล้ว
ตั้งฉายาไปแล้วแยกดงบังร้อยศพ
แล้วมีรายงานบอกว่าจริงแล้วอีกสองวันเท่านั้นเอง

อีกสองวันเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมจะลงพื้นที่สำรวจตรงแยกนี้แหละ
แล้วก็เตรียมจะติดตั้งสัญญาณไฟ
แต่ดูสิคะคือมันไม่รออะไรแล้วอะค่ะ
มันเกิดอุบัติเหตุถี่จนถึงขั้นที่ว่าอีกสองวัน
กำลังจะมากำลังจะติดมันก็เกิดแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวก็คงต้องเร่งด่วนหน่อยแล้วค่ะนะคะเพราะว่า
แสดงว่ามันก็เป็นปัญหาจริงนะคะ